ดูตำรวจน้ำดีทำงานกันหน่อยนะฮะนอกจากรถติดก็ไปโบกรงโบกรถแล้ว
สาเหตุของรถติดคือเรื่องของการทำถนนครับ
ไปดูสิ่งที่ตำรวจคนนี้เขาทำโอ้โหชาวบ้านเห็นแล้วยิ้มแก้มปริเลยครับ
โอ้โห ถ้าเกิดว่าไม่เห็นเครื่องแบบก็ผู้รับเหมาดีนี่เอง ถูกต้อง
แต่คำถามคือเอาแล้วทำไมผู้รับเหมามีผู้หญิงอยู่คนเดียว อ่า
ยดินแล้วมันจะเสร็จยามไหนล่ะ มุมภาพหรือเปล่าพี่ก๊อฟ ยังมีคนอื่นไหม
ขอขอคำตอบหน่อยนะว่าคนอื่นไปไหน คือตำรวจก็เลยอ้าว ค่ะ
ช่วยละกันไม่งั้นคงจะไม่เสร็จในวันนี้หรอกนี่อะช่วยกัน
นี่เข็นไปเขาเรียกว่ารถสาลีนะเอาไว้เอาดินไปถมนะฮะ
อันนี้มันเป็นทางต่างระดับในพื้นที่ก่อสร้างเป็นคอนกรีตแล้วก็จุดที่ยังสร้างไม่เสร็จ
ชาวบ้านเห็นก็ขอถ่ายหน่อยเถอะคุณตำรวจทำไมแบบน่ารักจังเลย
นะฮะแล้วก็แคปชั่นบอกว่าพี่เสิร์ชของประชาชนนะหมายถึงพี่ประเสริฐนะฮะ
แฮชแท็กวงเวียนอ่างทองนะครับอันนี้ก็ในเขตเทศบาลเมืองอ่างทองเนี่ย
กำลังมีการบรื้อแล้วก็ทำถนนเส้นใหม่รถก็ติดขัดเลยนะครับ
เพราะว่ายังสร้างไม่เสร็จนะฮะตำรวจก็เอายังไงดี
การจราจรมันก็ติดแต่ว่าสาเหตุมันคือการทำถนนก็เลยอะ
รถไปก่อนแล้วกันนะขอช่วยเขาถมดินถมอะไรให้เสร็จก่อน
รถมันจะได้ติดน้อยลงแบบนี้นะฮะเอาขออนุญาตเอ่ยชื่อจริง
น้ำร้อยตำรวจโทประเสริฐศักดิ์วิพันธ์เงินรองสารวัตรจราจรสภ.เมืองอ่างทองชาวบ้าน
รู้จักกันดีเพราะว่าเขาเป็นตำรวจน้ำดีนะฮะ
แต่ก็ฝากนะทำไมมีพี่ผู้หญิงก็ทำงานคนเดียวมัน
จะเสร็จตอนไหนก็ช่วยเร่งมือหน่อยแล้วกันรถจะได้ไม่ติดนะครับ